ศึกต่างสายที่เป็นคู่เอกในสัปดาห์นี้นะครับ

เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับ

แต่ว่าจะดูอ้อนแอ้นขณะที่เพชรพงัน

หรือว่าวังภัยเกียรติพัฒน์ดูแลการฟิตซ้อมอยู่ครับ
ก็เป็นมวยประเภทฝีมือจังหวะดีนะครับ

เจ้าของฉายาซ้ายช้างถีบนะครับ
ช่วงหลังก็ฟอร์มดีวันดีคืนขึ้นมานะครับ
เฉพาะไฟล์ล่าสุดนี่สามารถถอนแค้น
แล้วก็เอาชนะแสนธนงต่อศิลาชัยมิสเตอร์น็อกเอาท

วันนั้นขณะที่ซ้ายมือผมรายนี้ก็อายุสิบเจ็ดปีเท่ากันนะครับ
เพชรพงันสสุขสมหรือว่าเพชรพงันเพชรสี่หมื่นเดิมนะครับ
อยู่ในสีเสื้อของป่าไฝเกาะพงันนะครับ

ดูแลการฟิตซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชครับ
แต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายก็ขึ้นมาที่กรุงเทพนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัฐของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อที่
ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้านสัมมากรนะครับ
รายนี้ก็ช่วงหลังก็ดีนะครับ

เป็นมวยเข่าบูดุดันครับ
คู่นี้มวยใต้เจอกับมวยอีสาน
พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครไปติดตามกันครับ เชอรี่มวยสูงยาวจังหวะฝีมือนะครับ ส่วนเพชรพะงันหรือไอ้สอสุขสมเดิน วันนี้มาใช้เพชรสี่หมื่น เพชรพะงันเป็นมวยจังหวะเตะต่อยรุนแรงครับ
แต่ดูแล้วเตอร์ต่อยไม่ลงเสร็จเชอรี่ชอบที่เชอรี่ครับ มวยคู่นี้เป็นศึกสองแผ่นดินนะครับ
นักสู้พันข้าวเหนียวเจอกับนักชกจากแดนสตอครับ
เพชรพังงันเองก็แหม่ประเภทเข่าโหด
ขณะที่เชอรี่มีแข้งเป็นทีเด็ดนะครับ
คู่นี้ต่างศึกต่างสายไม่เคยเจอกัน
สุดท้ายใครจมูกใครจะจาก
ติดตามและหาคำตอบพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐ

อย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ